คุณผู้ชมคะคดียูทูบเบอร์สาวที่หลอกให้มาลงทุนแล้วเสียหายกว่า สองพัน ล้าน
ครับ นะคะวันนี้ก็ยังมีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อออกมาแฉเพิ่มนะคะ
ขณะที่กำลังตรวจสอบอยู่ค่ะว่ายูทูบเบอร์สาวคนนี้เนี่ย
หลบหนีออกนอกประเทศแล้วหรือไม่นะคะ ผู้เสียหายในคดียูทูบเบอร์ ครับ
หลอกลวงลงทุนจนเสียหายกว่า สองพัน ล้านบาท พร้อมกับนายไพศาลเรืองฤทธิ์ทนายความของกลุ่มผู้เสียหาย
บอกว่าเตรียมเดินหน้ายื่นเรื่องกับ ดี เอส ไอ ค่ะ ขอให้รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ
เพราะว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยเกินหนึ่งร้อยล้าน ซึ่งถือว่าเข้าข่ายนะคะ
ข้อมูลจากผู้เสียหายก่อนหน้านี้ที่บอกยอมหลงเชื่อนัตตี้เป็นผลมาจากความโด่งดังในสื่อออนไลน์
และความเชื่อถือก็มาจากโปรไฟล์ที่น่าสนใจ ลงทุนไปหนึ่งล้านก็ได้รับเงินตอบแทนกลับมาจริง
แต่หลังจากนั้นเริ่มขยายวงเงินและรับฝากจากคนรู้จัก รวมลงทุนก้อนใหญ่ไปกว่า สามสิบเจ็ด ล้านบาท
ซึ่งก้อนนี้ก็ทำให้รู้ว่าถูกโกงในที่สุดนะคะนี่ก็เป็นการออกมาเปิดเผยเพิ่มของเหยื่อนะคะ
กลุ่มผู้เสียหายเนี่ยตอนนี้ตั้งรางวัลนำจับหนึ่งล้านบาทนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียหายรายหนึ่งบอกว่าตอนนี้วงเงินรางวัลนำจับขยับเป็นสองล้านไปแล้ว
ส่วนกรณีที่ยอมลงทุนไปถึง สามสิบเจ็ด ล้านบาทก็เพราะว่าเชื่อในคำมั่นสัญญา
ว่าจะมาช่วยผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
แล้วก็มีเอกสารสัญญารับรองจากตลาดหลักทรัพย์ด้วยเขาก็เลยหลงเชื่อค่ะ ครับ
มันตั้งแต่แรกเลยค่ะคือเราติดตามมา
คือถ้าเป็นคนอื่นที่เราไม่ได้ติดตามกันมาเป็นสิบปีเราก็จะไม่เชื่อขนาดนั้นพี่
รวมถึงแบบตอนที่เราติดตามเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเราตัดสินใจเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิด
ทุกคนก็ไม่มีรายได้ แล้วก็ขาดรายได้อะไรอย่างนี้
เขาก็มาบอกว่านัดมาเพื่อช่วยนะช่วงโควิดนี้เราจะรวยนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
รีวิวว่าเรียนเทรดที่นี่นะได้เงินจากที่นี่ฝากที่นี่อะไรอย่างนี้
มีหลายคนเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้ออกมาเป็นกระบอกเสียงให้เลยค่ะ
ขณะที่จากการตรวจสอบของทนายไพศาลนะคะบอกว่าทางตมยังแจ้งมานะคะ
ว่ายังไม่พบข้อมูลการเดินทางออกนอกประเทศค่ะ
ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าถ้าไปเนี่ยเดินทางไปด้วยช่องทางธรรมชาติหรือเปล่านะคะ
ซึ่งก็ส่งข่าวไปถึงนัตตี้ค่ะบอกว่าถ้าติดตามข่าวก็ขอให้เข้าสู่กระบวนการ
เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงเรื่องนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบไปที่ช่องทางออนไลน์ของนัตตี้ค่ะ
พบว่าในอินสตราแกรมเนี่ยมีเพียงโพสต์เดียวที่มีคนสามารถเข้าไปแสดงความคิดเห็นได้
ก็คือคลิปที่เขาโพสต์หลังจากที่ตกเป็นข่าวโกงออนไลน์ที่ ออกมาชี้แจงนะคะ ฮะ
ส่วนช่องทางอื่นเนี่ย คือดูได้แต่ว่าไม่สามารถแสดงความเห็นได้
มีรายงานเพิ่มเติมด้วยว่านอกจากเรื่องปัจจัยที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย
ก็เลยทำให้คนหลงเชื่อเนี่ยนะคะ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่านัตตี้เองเคยสอนเทรดนะคะ
ในราคาไม่แพงคอร์สละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองคนก็มาลงสมัครแล้วเรียน
จ่ายเงินลงทุนเป็นจำนวนมากเพราะว่าถือว่าแบบเป็นคนที่สอนเทรดก็มีความน่าเชื่อถือตรงนี้
จนมีผู้ตั้งข้อสังเกตว่านี่คือการทิ้งทวนแล้วหลังจากนี้จะหายตัวไปหรือไม่ค่ะเนี่ยคลิป